ทีนี้พาไปดูคลิปหวาดเสียวหน่อยค่ะคุณผู้ชม

เป็นกล้องหน้ารถจับภาพได้ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
คือเขาเห็นมอเตอร์ไซค์สองคันก็ขี่ตีคู่กันมา
แล้วมีคันหนึ่งแซงไปพอแซงไปเกิดอะไรขึ้น
คำตอบอยู่ในคลิปค่ะ
จะยูเทิร์นนะคะแล้วเกิดเหตุแบบนี้เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนเข้าแบบกลางคันเลยอะค่ะตอนที่รถพ่วงสิบแปดล้อเนี่ยกำลังจะกลับ
แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะคันขวามือที่วงกลมสีแดงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วท้ายที่สุดเขาก็เสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเย็นค่ะประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจภูทรเสนางคณิคมก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถชนกัน
ตรงจุดกลับรถหน้าร้านราตีบานเป็ดที่ถนนชยางกูล
ที่ตำบลหนองสามสีจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัยอบตหนองสามสี
ไปเจอรถบรรทุก รถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่กลางถนนนะคะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เป็นฮอนด้าสีฟ้าไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คือมุดอยู่ตรงล้อรถพ่วงด้านขวาค่ะคุณผู้ชม
สภาพนี่พังยับเลยนะคะคนขี่เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็คือนายอนุชาสุขกุลอายุ สิบแปด ปี ทีนี้ก็ต้องรีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุดเขาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคลิปหน้ารถคันที่ขับตามหลังรถพ่วง สิบแปด ล้อเนี่ย
บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้มอเตอร์ไซค์สองคันเขาก็ขี่มาพร้อม
ร้อมกันแล้วมีการเร่งแซงรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยค่ะคุณผู้
ชมไปทางซ้ายทางขวาแล้วคันที่แซงไปด้านขวาเนี่ยก็เลยไปพุ่ง
ชนจังหวะนี้นะคะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุและมีคนเสียชีวิตนะคะ